สุดท้ายของแม่บ้านประจันบาล
สุดท้ายของแม่บ้านประจันบาล

สุดท้ายของแม่บ้านประจันบาล

แม่บ้าน

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
คุณผู้ชมค่ะเปิดหน้าจอเวลาดีแบบนี้มาอัปเดตดวงกันเลยนะคะ
ใครกำลังทำอะไรอยู่ต้องบอกเลยวางมือซะค่ะ
มาที่หน้าจอของเรานะคะมาตั้งอกตั้งใจอัปเดตดวงแม่นกัน
วันนี้นะคะเป็นหน้าที่ของหมอปู่
หมอปูจะมาอัปเดตดวงตลอดเดือนจัดเต็มนะคะจัดหนักกันแบบว่าแบบสามประเด็นเลยนะคะ

ใช่แล้ว เอ้าครั้งที่แล้วก็ให้แม่ ตลอดอะเนอะ

ค่ะคุณผู้ชม หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้ มีเกณฑ์ มีเกณฑ์เสียชีวิต อะไรอะ ทำไมทำไม อุ้ยประเด็นร้อนแรงน่ากลัวมากเลยอะแต่ไม่ใช่เดือนของแม่แน่

เสีย เสียอะไรลูก เสีย

อย่ามาใจร้ายกับแม่นะเด็กพวกนี้แม่อยู่กับแม่เฉย
นี่นะพ่นพิษไม่หยุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่รักหลอกรักหลอกจะหยอกเล่น
แบบใสใบกระต่อ

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์
เพื่อนนำความรักมาให้
น่ารักประเด็นดีแต่ใส่ไว้ก็
แม่มีอะไรมีอะไรมาถามหมอบ้างเอาแซ่บนะ

เอาไว้เยอะเลยจนตัวเองเนี่ยเดือดร้อนเอง

ตอนนี้อยากจะบอกประเด็นของคุณแม่ก่อนเลย

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนที่มีเกณฑ์คำได้คำดีเป็นหนี้เพราะคนอื่น

งั้นเราไปถามหมอปูกันเลยดีกว่าในช่วง

อุ้ยแม่ไม่รวยเหรอไม่ครบแล้ว เฮ้ยอย่าอย่ายุ่งกันเลย ช่วงโหราแซ่บ by หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา สวัสดีค่ะ แต่ที่เกิดไปตอนต้นนะคะวันนี้

ประเด็นสกาวเลย โอเค ฟังสกาวดีๆเลยนะคะ เรื่องสำคัญมากๆเลยนะ
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้ มีเกณฑ์ มีเกณฑ์เสียชีวิต
ไม่นะ ไม่ใช่หนูนะเพราะหนูไม่มีโฉมมันจะเสียแล้วนะ
ไม่เอานะ โอ้โห โอ้โห ไม่อย่านะ
เดือนไหนคะ อ้าวเรานี่เอง เมษายน
ทำไมรู้ป่ะคืออย่างนี้ด้วยความที่เป็นคนที่ทำอะไรแบบเร็ว
ต้องระวัง ถ้าคุณง่วงควงกะป่วย
ง่วงคงกะง่วงคงกะนางนี่
พักบ้างอย่าฝืนอย่าฝืนเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
ด้วยความรวดเร็วหรือด้วยความที่เรา คือด้วยความที่เป็นคนที่ใจร้อน
แล้วก็ทำอะไรต้องไวมันจะทำให้ใช่มันจะทำให้เกิดเหตุได้
ถึงเป็น มีเดือนอื่นอีกไหมคะ ปัน อะไรแก้ก็ลำ
เสียโฉมคือเดือนมกราคม

ไม่ใช่มกราคมนี้ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุทางรถยนต์ รถยนต์
เพราะว่ารถยนต์เนี่ยอาจจะเราเราไม่ได้ประมาทแต่คนอื่นประมาท

แล้วโฉมที่เราจะเสียเนี่ยเสียส่วนไหนแล้วก็ต้องระวังจากเรื่องอะไรบ้างคะ
หูชอบอะไรอย่างเงี้ยถ้าหรือใส่สร้อยอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราขาดเราจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นใจ
เพราะฉะนั้นคนเดือนเกิดเดือนเมษาส่วนใหญ่จะเป็นช่วงนี้
ช่วงนี้อะไรเหตุเกิดอะไรก็จะจัดช่วงนี้

เกี่ยวอะไร ก็สวยมาก เพราะว่ามันช่วงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญ เราสวยกันมากนะ ฉันชวนแล้วเราสวยมากแล้วไงลูก แต่ถ้าอะไร ถ้าสวยก็สวยมาก เอาก็หน้าตาดีไงคุณ แต่ถ้าคนไม่หน้าตาดีนะเขาก็คารมดี จริง
เพราะบอกแล้วว่าส่วนนี้ของเขา ใช่ เป็นเสน่ห์ แล้ว มีอะไรที่แบบว่าป้องกันไหมคะใส่ต้มหูใส่อะไรไว้จะแบบป้องกัน อะพี่เชื่อในเรื่องของธรรมชาติ หินสี ไอหินไม่ใช่หิน สีไม่ใช่หินสีเขาเรียกหินแท้แท้ ไออันนี้ของแท้ปะเนี่ย อืม ใส่สีอะไร ค่ะ
ควรจะเป็นธรรมชาติควรจะเป็นโทคอยด้วยหรืออะไรที่เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน

ทำให้เรารู้สึกเย็นลง แก้ เคล็ดใช่เพราะไม่งั้นเนี่ยอันนี้คือการแค่แก้เคล็ด ป่ะคะ
หัวทิ่มแน่เพราะรีบ นอกจากแก้เคล็ดแล้วหลีกเลี่ยงอะไรได้บ้างคะ
นี่ไง ปุอะไรนะเมื่อกี้ง่วง

ก็มีสติทุกคนแหละแต่ว่าง่วงควงกะ
เนี่ยบางทีมันวูบได้นะ เอาหรือว่าบางทีเราเราไม่รู้หรอกว่า อืม
จะเจอเราเพราะว่าเราไว ความไวมันทำให้เกิด
ควรจะเย็นลงสักนิดนึง ใจเย็น อ่าควรจะไป
พักผ่อนในที่ที่เป็นน้ำน้ำ อย่างนี้คนเกิดเดือนมกราคม

มกราคมนี้บางทีเราไม่ได้เป็นคนทำ

นางอะไปทำเขา ไม่ใช่ มกราเนี่ยเขาบอกว่า อย่าหาเรื่องเอางี้ดีกว่าถ้า นางไปทำเขา